ที่เราต้องปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดที่เราพยายามบอกทุกวันว่าให้สวมใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้านเพราะอะไร
เพราะสถานการณ์โควิดสิบเก้าตอนนี้มันแย่จริง
ล่าสุดวันนี้เรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองศพนะคะ
แถมตัวเลขผู้ป่วยพุ่งขึ้นไปที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่ารายอีกแล้วนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกสบครายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
วันนี้เรามีผู้ป่วยใหม่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย ติดเชื้อในประเทศถึง สองร้อยห้าสิบเก้า รายนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการค้นหาเชิงรุก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ที่เหลือจากการเฝ้าระวัง เจ็ดสิบแปด รายค่ะ
แล้วก็คนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ สิบสอง ราย เข้าสถานกักกันโรค สิบเอ็ด รายนะคะ
ในจำนวนนี้มีผู้ป่วยเพศชายอายุแค่สองเดือนเป็นทารกอะค่ะ
สัญชาติปากีสถานเดินทางมากับครอบครัวติดเชื้อ
แล้วก็มีผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีจากมาเลเซีย เข้ามาทางพรมแดนธรรมชาติ
โดยไม่เข้าสถานกักกันโรคอีกหนึ่งรายด้วย
เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือประชาชนทุกคนเลยนะคะ
อยากให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลไม่ให้มีใครลักลอบเข้ามา
เพื่อทำให้เกิดการระบาดเพิ่มขึ้นอีก
ผู้ป่วยสะสมของเราตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง รายนะคะ
รักษาหายเพิ่ม เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ สามพันห้าร้อยสามสิบสาม ราย
อาการหนัก ยี่สิบห้า รายและเสียชีวิตเพิ่ม สอง ศพค่ะ
สำหรับรายละเอียดของผู้เสียชีวิตนะคะ
รายที่หกสิบแปดเนี่ยเป็นชายชาวอังกฤษอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
คนนี้เขามีโรคประจำตัวซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือ
เบาหวานไทรอยด์แล้วก็มะเร็งปอดค่ะ
ธันวาคมเดินทางจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษถึงประเทศไทย
ในวันที่เจ็ดธันวาคม เข้าโรงแรมสถานที่กักตัวทางเลือกนะคะ
จากนั้น สิบเอ็ด ธันวาคมมีอาการไข้ไอมีเสมหะ
ก็เก็บตัวอย่างมาส่งตรวจแล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน
วินิจฉัยออกมาว่าเป็นโรคปอดอักเสบ
ต่อมาอาการแย่ลงแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตวันที่ สิบสาม มกราคมเมื่อวานนี้ค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ หกสิบเก้า เป็นคนไทยนะคะ เป็นผู้ชายอายุ ห้าสิบสาม ปี
มีอาชีพรับจ้างและมีโรคประจำตัวกลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน คือโรคเบาหวานนะคะ ยี่สิบหกถึงสามสิบ
ธันวาคมมีประวัติเดินทางไปหลายจังหวัดเลย
จันทบุรีชนบุรีแล้วก็เพชรชบุรีด้วยรถยนต์ส่วนตัว
มกราคมเริ่มมีไข้ไอปวดศีรษะมีเสมหะ
มกราคมเข้ารักษาในโรงพยาบาลจังหวัดนนทบุรีผลตรวจพบโควิด สิบเก้า
แล้วก็ได้รับการวินิจฉัยเป็นโรคปอดอักเสบ
อาการทรุดลงอย่างรวดเร็วแล้วก็เสียชีวิต สิบ มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ทีนี้วันนี้มีการเปิดตัวผู้ช่วยรายใหม่ด้วย
หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเธอดีนะคะ

เป็นจิตแพทย์โรงพยาบาลศรีธัญญานะคะ
แล้วก็ที่บอกว่าหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาก็คือเป็นอดีตนางสาวไทย
แล้วก็เป็นอดีตผู้ประกาศข่าวด้วย
เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าน่าจะมีทักษะในการสื่อสารเป็นอย่างดี
ที่จะมาช่วยเจรจาแล้วก็ทำความเข้าใจกับประชาชนนะคะ
โดยหมอเบิร์ตก็เป็นจิตแพทย์รุ่นน้องของในแพทย์ทวีสิน
ก็จะมาช่วยงานเรื่องต่างกับทีมสบคเพิ่มเติมด้วย
ต้องลงพื้นที่ต้องออกภาคสนามไปสัมผัสปัญหาจริง
ก็น่าจะมาเป็นหนึ่งในทีมในการที่จะช่วยเหลือกัน
น่าจะเน้นไปที่ในเรื่องของการสื่อสาร